เมจิรนันอดีตนักร้องสาวเนี่ยเขาเคยออกมาเปิดใจว่าศัลยกรรมทำพิษกับชีวิตของเธอ

หลังจากที่เดินทางไปทำศัลยกรรมหน้าอกที่เกาหลี
โดยมีเอเจนซี่คนไทยติดต่อประสานงานให้
ล่าสุดวันนี้เธอตัดสินใจเข้ายื่นหนังสือต่อแพทยศภา
และสบสที่กระทรวงสาธารณสุขในช่วงเช้า

ซึ่งเป็นสถานเสริมความงามตั้งอยู่ในไทย
ภายใต้การบริหารงานและดูแลรักษาโดยทีมงานของคุณหมอลี
สังกัดโรงพยาบาลศัลยกรรมแกรนประเทศเกาหลีนะคุณ
จากนั้นในช่วงบ่ายได้เดินทางไปสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภค
เพื่อให้ตรวจสอบกรณีที่มีบุคลากรทางการแพทย์จากต่างชาติ
มาทำการรักษาพยาบาลตัดถุงเลือดออกให้ที่คลินิกแห่งหนึ่ง
ซึ่งเป็นเครือข่ายของโรงพยาบาลที่ทำศัลยกรรมจากเกาหลี

ส่วนการดำเนินคดีฟ้องร้องเรียกค่าเสียหาย ยี่สิบ ล้านบาทนั้น
ขณะนี้กำลังให้ทีมทนายรวบรวมพยานหลักฐานดำเนินการกับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
อย่างไรก็ตามตั้งแต่เกิดเรื่องมาจนถึงตอนนี้นะคะ
ยังไม่ได้รับคำขอโทษหรือการช่วยเหลือจากผู้ที่เกี่ยวข้องอย่างใด
อันนี้คือทางด้านน้องเมย์เป็นคนให้ข้อมูลมานะคะ
โดยทางนายแพทย์ธงชัยกีรติหัทยากร รองอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ
ยังได้ฝากไปถึงผู้ที่จะทำศัลยกรรม
ขอให้ทำกับหมอคนไทยนะคุณ

เพราะว่าถ้าเกิดปัญหาขึ้นมาแบบกรณีของน้องเมย์เนี่ย
เราไม่สามารถที่จะดำเนินการทางกฎหมายได้อย่างเต็มที่
เนื่องจากกฎหมายของแต่ละประเทศไม่เหมือนกันนะคะ

คือก่อนหน้านี้เนี่ยดิฉันดูข่าวมา
เขาบอกว่าหมอคนไทยเนี่ยนะเก่งมากกับเรื่องของการทำศัลยกรรมแปลงเพศ

เพราะฉะนั้นไม่ต้องดิ้นรนไปทำถึงต่างประเทศ
หมอในบ้านเราก็เก่งแล้วนะคะ

อย่างที่เราเห็นเนาะมันก็ทำให้เรารู้สึก

มากยิ่งขึ้นคือความสวยก็ส่วนหนึ่งนะคะ
แต่ว่าถ้าสวยแล้วเนี่ยต้องเอาชีวิตไปเสี่ยง

เกือบเอาชีวิตไม่รอดแบบน้องเมย์แบบนี้แล้วเนี่ยคุณยังจะกล้าทำหรือไม่
ถ้าเกิดว่าอยากจะทำจริงเพื่อเสริมความมั่นใจจริง
ก็ต้องตรวจสอบก็ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าถ้าทำแล้ว
ต้องดูแลตัวเองอย่างไรและต้องเลือกทำกับหมอที่มีฝีมือ

ทำมาทำที่บ้านเราเนี่ยถ้ามีอะไรเกิดขึ้นมันก็อาจจะแก้ไขได้ง่ายกว่า

บางทีนะต้องไปดูดวงด้วยนะดวงศัลยกรรมหรือเปล่า
ใช่บางคนเขาดูเลิกดูวันกันด้วย

แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนแล้วกันนะคะคุณผู้ชม